สำหรับช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร

ลูกทดแทนแล้วแต่ก็ยังเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่น้อยอยู่เลย
เพราะอะไรหาคำตอบพร้อมกันครับ

เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรในวันนี้
พูดคุยกันกับดรอดิตอิสรางกูลณอยุธยานะครับ

ถ้าหากว่าย้อนกลับไปข้อมูลก่อนหน้านี้

พื้นที่ป่าของไทยหดหายไปประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านไร่
เทียบเท่ากับจังหวัดเชียงใหม่

แต่ข่าวดีก็คือว่าก็มีคนรักป่าไม้ครับ

ในสัดส่วนคือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์น้อยหรือมากเดี๋ยวว่ากันอีกที

ณปัจจุบันพื้นที่ป่าของไทยเป็นยังไงครับ
วันนี้อยากจะขอพูดถึงกิจกรรมการปลูกป่าแล้วกันนะครับ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นข้อมูลมากเท่าไหร่นัก

เนี่ยตลอดเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
เราฟื้นฟูสภาพป่าได้ประมาณ สามจุดสี่ ล้านไร่ นะครับครับ

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

ก็จะเป็นของกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ

หรือคิดเป็นพื้นที่เฉลี่ยปีหนึ่งก็

เพราะว่าเราเทียบกับพื้นที่การสูญเสียป่าไม้นะครับ
ถ้าไปดูพื้นที่การสูญเสียป่าไม้
เราพบว่าเราสูญเสียป่าไม้ปีละประมาณ

แต่เราปลูกได้เพียงหลักแสนเท่านั้นครับ

หรือเราปลูกได้แค่เพียงประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศเท่านั้นครับ

เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับอาจารย์
จุดที่ป่าหายไปมหาศาลแต่ปลูกทดแทนได้นิดเดียว

ก็คือข้อจำกัดด้านทรัพยากรด้านงบประมาณด้านบุคลากรครับ

หรืองบประมาณจากองค์กรจากกิจกรรม ซี เอส อาร์ ต่างๆ
เมื่อทรัพยากรเหล่านี้ถูกนำมาใช้ปลูกป่าแล้วเนี่ย
กว่าป่าจะเจริญเติบโตเนี่ยมันต้องมีการเฝ้าระวังอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราขาดทรัพยากรในการดูแลพื้นที่ป่าที่เราปลูกไปแล้ว
ก็จะทำให้ป่าพวกนี้ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาเป็นป่าที่มีสภาพสมบูรณ์ได้ครับ
ดังนั้นถ้าจากวันนี้เดินต่อไปข้างหน้า
ดูปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วแก้ยังไงดีครับ
มีรูปแบบการทำไม้อย่างหนึ่งที่เราอยากจะมานำเสนอนะครับ
ในเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องของในรูปของพันธบัตรป่าไม้นะครับ
พันธบัตรป่าไม้จะทำงานอย่างนี้ครับก็คือ
จะเป็นการปลดล็อกข้อจำกัดด้านงบประมาณให้กับเรา
เมื่อมีการออกพันธบัตรนะครับ
มีนักลงทุนนำเงินมาลงทุนซื้อพันธบัตร
เม็ดเงินเหล่านี้จะนำมาใช้ในการปลูกป่านะครับ
บางส่วนก็จะเป็นการปลูกป่าเชิงพาณิชย์

รายได้ส่วนนี้ก็นำมาใช้ในการคืนทุนให้กับนักลงทุนนะครับ
เพราะฉะนั้นรูปแบบพันธบัตรป่าไม้เนี่ย
จึงเป็นตัวแบบทางการเงินอย่างหนึ่ง
ที่จะสามารถสร้างความยั่งยืนให้กับ
กิจกรรมการปลูกป่าของบ้านเราได้ครับ
และนี่คือทั้งหมดของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรสำหรับวันนี้